มาดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ดื่มได้ทานได้แน่นอน

นิยมมากเลยชานมไข่มุก
คุณทานครบทุกร้านหรือยังคะในประเทศไทยตอนนี้

แต่ว่าหลายคนชอบดื่มโดยเฉพาะสาว
เที่ยงแล้วรับประทานอาหารอยาก
สักแก้วอยากจะตบด้วยของหวานนี่นะคะ
ก่อนหน้านี้มีการแชร์ข้อมูลออกมาเกี่ยวกับปริมาณน้ำตาล
ในชานมไข่มุกหนึ่งแก้ว
และข้อมูลที่ตามมาก็คือความอ้วนที่จะเกิดจากการดื่มชานมไข่มุกทุกวัน
และข้อมูลล่าสุดที่แชร์ออกมาอีกจากคุณหมอท่านเดิมเลยนะคะ
คุณหมอสมรุ่งบอกว่าเจอคนไข้เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบหกปี
กินชานมไข่มุกวันละหนึ่งแก้วสองเดือนเป็นเบาหวานเลยจ้

บางทีมันก็ต้องใส่คาราเมลเข้าไปขอเพิ่มไข่มุกเยอะอะไรแบบนี้นะ

นายแพทย์สมรุ่งโชธนรมนโพสต์ภาพค่าน้ำตาล

แล้วก็ระบุว่าตรวจน้ำตาลตอนเช้าก่อนทานอาหาร
วัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็ถือว่าสูงแล้วนะ
จากนั้นให้ดื่มชานมไข่มุกหนึ่งแก้ว
รอเจ็ดสิบนาทีตรวจเลือดซ้ำ

จากหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณหมอบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่านี่แค่ชานมไข่มุกธรรมดานะ
แก้วเดียวเท่านั้นเองน้ำตาลสูงได้ขนาดนี้
ถ้าเอาสูตรล่าสุดเลยตอนนี้
ที่มันเป็นลักษณะเส้นรอบแก้วเนี่ย
มันจะหวานกว่านี้อีกนะคะ
และแคลอรี่ที่จะได้รับถ้าไปเป็นแบบอื่น
เป็นชาชานมชานมไทยเนี่ยนะคะสีส้ม
กาแฟปั่นน้ำอัดลม
ไม่ต่างกันคุณหมอแบบบอกแบบนี้นะคะ
แม้ว่าการดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้เป็นประจำ
จะทำให้เป็นโรคเบาหวาน
แต่มันก็เกิดขึ้นกับคนบางคนเท่านั้นคุณหมอบอก
แต่อย่างไรก็ตามถ้าดื่มแบบนี้
สิ่งที่ได้รับแน่นอนคือแคลอรี่
และจะนำไปสู่ความอ้วนในที่สุดนะคะ

ถ้าอยากจะเพิ่มน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม

ชานมไข่มุกใส่ไปเลยค่ะซัดไปเลยค่ะ
แก้วได้มาเลย๑กิโลกรัม

แต่เป็นไขมันนะไม่ใช่โปรตีนนะสิ่งที่ได้๑กิโลกรัม

อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับชานมไข่มุกนะคะ

นี่เป็นภาพจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ
บอกว่าเป็นเด็กจีนอายุสิบสี่ปีจากมณฑลเจอร์เจียง

แล้วไข่มุกมันไปอุดตันลำไส้
ต้องผ่าตัดเห็นไหมคะจะเป็นเล็กเต็มไปหมดเลย

อันนี้เขาแชร์ออกมาแล้วข้อมูลเขาบอกแบบนี้
นายแพทย์นารินอาจละนันเป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์
โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับภาพนี้
คุณหมอเชื่อว่าไม่น่าจะใช่ของจริง
เพราะไข่มุกในชานมมันเป็นแป้งมันสำปะหลัง

ย่อยตั้งแต่กระเพาะไปจนถึงลำไส้เล็ก
ถึงลำไส้ใหญ่น่าจะหมดไปแล้ว
เม็ดขาวที่เห็นลักษณะมันน่าจะแข็งพอสมควรนะอาจจะเป็นกระดูกโลหะ
หรือว่าอุจจาระที่อัดแน่นจนเป็นก้อนฉะนั้นคุณหมอบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดจากชานมไข่มุกที่มาอุดตันลำไส้เรื่องราวที่เล่าให้ฟังทั้งหมดนี้นะคะ
ก็เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ย
ดื่มอยู่ปัจจุบันนิยมดื่มอยู่ปัจจุบัน

อะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะเป็นโทษต่อสุขภาพนะคะ

แล้วก็มีบางร้านตอนนี้มีสูตรนมสดแล้ว

ไม่ใช่แบบทุกวันวันละแก้วมันก็อ้วนกันพอดีนะครับ